วันนี้วันศุกร์ด้วยศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้จะไปเที่ยว
จะมีฝนจะมีแดดไหมยังไงฮะ อ่าในช่วงนี้เนี่ย
จุดที่ต้องระวังฝนจุดเดียวก็คืออีสานตอนบน
ซึ่งก็คือฝนฟ้าขนองนะครับที่เห็นตามข่าวก็คือมีทั้งพายุ
ฤดูร้อนมีทั้งเรื่องของกระแสลมแรงลูกเห็บนะครับ
ฝนตกหนักใครจะไปบริเวณดังกล่าวก็ระวังหน่อย
เหนือก็เป็นเรื่องของควันนะครับและที่สำคัญอาทิตย์หน้าเนี่ย
อุณหภูมิมีแตะ สี่สิบ องศา จะเป็นจุดไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ

แสดงการเคลื่อนตัวแล้วก็การก่อตัวของก้อนเมฆนะครับก็จะมีก้อนเมฆหลักเนี่ยนะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
เดี๋ยวไปดูต่อไปนะครับปัจจัยตอนนี้ที่ส่งผลตอบกับเมืองไทยของเราโดยตรงเนี่ยนะครับ
เป็นปัจจัยเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าห่อมความร้อนที่มีการก่อตัวในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
และทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นอากาศยังคงร้อนต่อเนื่องนะครับ
โดยช่วงเช้าครับอุณหภูมิจะต่ำกว่า ยี่สิบ องศา
พอตอนบ่ายเป็นต้นไปอุณหภูมิก็ยังคงมากกว่าสามสิบองศานะครับ
จุดนี้เป็นจุดที่มีฝนฟ้าขนองเกิดต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้
ก็เป็นผลพวงจากอากาศเย็นที่มีการแผลลงมานะครับ
ถ้าหากดูภาพภาพนี้นี่คือการเคลื่อนที่ของคลื่นกระแสลมนะครับ
สังเกตว่ามีการเคลื่อนที่มาถึงตรงกลางจุดที่เป็นสี ม่วงอ่อนสีเทา
บริเวณที่มีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆนะครับ
จุดนี้เองครับเป็นจุดที่กลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างเยอะ
แล้วก็กลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้มีโอกาสก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนฟ้าขนองด้วยนะครับ
เดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับเป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนตอนนี้
ก็จะพบว่ากลุ่มฝนในเช้าวันนี้ก็ยังคงกระจายตัว
แถวบริเวณหนองบัวลำพูสกลนครนครพนมมุกดาหารนะครับ
อยู่บริเวณดังกล่าวจะเดินทางตอนเช้านี้ก็ระวังหน่อยนะครับ
ถนนอาจจะเป็นอุปสรรคในการใช้รถได้
ส่วนนี้คือกลุ่มก้อนเมฆนะครับจะสังเกตว่าตลอดทั้งวัน
ถ้าหากมาดูตอนเช้าก็จะพบว่ามีเมฆเข้ามาปกคลุมนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัย
ที่ช่วยลดอุณหภูมิความร้อนได้ดีเลยทีเดียว
กรุงเทพมหานครภาคตะวันออกบางพื้นที่นะครับ
อีสานตอนล่างยังคงแรงนะครับส่วนบริเวณนี้
เป็นบริเวณที่มีกลุ่มเมฆกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมในวันนี้
ซึ่งนี่แหละครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่อาจจะต้องระวังกันหน่อย
ในพื้นที่ที่มีฝนตกต่อเนื่อง
แล้วก็พื้นที่เหล่านี้ยังคงมีโอกาสเจอความรุนแรงของพายุฤดูร้อนอยู่นะครับ
ทีนี้มาดูต่อไปนะครับเรื่องของอุณหภูมิที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
เช้าวันนี้ภาคเหนืออย่างเชียงใหม่อยู่ที่ประมาณสิบแปดองศานะครับ
ส่วนบริเวณกรุงเทพก็เกือบแตะสามสิบอีสานอยู่ที่ประมาณยี่สิบต้นนะครับ
ไปดูในตอนบ่ายครับอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นนะครับ
ภาคเหนือมาถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางอยู่ที่ประมาณสามสิบหกนะครับ
พื้นที่อื่นอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับ
ทีนี้อย่างที่บอกนะครับว่าในช่วงกลางสัปดาห์หน้า
ดวงอาทิตย์นั้นจะค่อยเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ตั้งฉากกับเมืองไทยของเรานะครับ

พรุ่งนี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าอุณหภูมิก็จะไต่ขึ้นทีละ หนึ่งถึงสอง องศานะครับ
จนถึงช่วงกลางสัปดาห์อาจจะไปแตะประมาณสี่สิบองศาเซลเซียต
พื้นที่ที่ต้องเตรียมรับมือก็คืออีสานนะครับ
แล้วก็ร้อนแบบนี้อากาศเย็นยังคงมีอากาศแผลลงมาปกคลุมอยู่
นั่นก็หมายความว่ายังมีโอกาสเจอของฝนฟ้าขนองอยู่นะครับในจุดเดิม
ทีนี้มาดูที่อากาศกันบ้างนะครับ
เช้าวันนี้ยังคงต้องระวังในพื้นที่เชียงใหม่อยู่นะครับ
เชียงใหม่วันนี้อยู่ที่อันดับสิบห้านะครับ
ถือว่าดีมาจากเมื่อวานนี้ที่ไต่ระดับไปอยู่ที่อันดับหนึ่งของโลกนะครับ
ดังนั้นพื้นที่ภาคเหนือในระยะนี้
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวจะใช้ชีวิตกลางแจ้ง
ก็ต้องระวังเรื่องของมลภาวะที่เกิดจากฝุ่นละอองด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวที่นำมาฝากให้กับทุกคน
ได้เตรียมรับมือสำหรับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวใช้ชีวิตในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ